เราจะมาพูดคุยกันกับคุณภาววิทย์กลิ่นปฐุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้มาร่วมรายการกับเราเป็นประจำเลยสวัสดีพี่แพทย์ด้วยค่ะ

เห็นบอกว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องเจ็ดปัจจัยสร้างเงินล้าน

คือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้คือเขาเขาเน้นมองเรื่องของธุรกิจกันตั้งแต่ยังเรียน
บางคนเนี่ยตั้งแต่แบบมห้ามหกบางคนก็เริ่มตั้งแต่มหาวิทยาลัยคืออยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อยากจะเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนกันตั้งแต่เด็กเลย

ยุคนี้ถามว่าความความยากขึ้นคืออะไรรู้ไหม

ฟังดูมันมันขัดความรู้สึกนะเพราะเป็นอย่างนี้
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ

ถ้าคุณผ่านปั๊บคุณเหมือนติดลมบนไปเลย
เหมือนที่เขาบอกไหมว่าร้านแรกหายากแต่หลังจากนั้นเนี่ย

แต่เราสังเกตไหมว่ายุคนี้มันทำอะไร

เหมือนร้านขายขนมขายสาหร่าย
คืออะไรต่างที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ แล้วพวกนี้จริงๆ ยอดขายมันไม่ได้ถึงเป็นหมื่นล้านนะ
แต่ธุรกิจมันไปได้เพราะมันมีกลไกบางอย่างที่เราต้องเข้าใจ
ถูกไหม เจ็ดข้อ คุณผู้ชมหยิบปากกาเลยค่ะ

ข้อที่หนึ่งเนี่ยคนที่มีลักษณะที่จะมีเงินล้านก่อนอายุสามสิบเนี่ย
ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่

ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ เออ
สังเกตไหมว่าทักษะทุกอย่างในยุคนี้มันสร้างได้หมดเลย
และทุกทักษะมันนำไปสู่อาชีพและโอกาสใหม่
คนที่ชอบเรียนทักษะใหม่ๆเนี่ยลองไปเถอะ

หมายถึงทักษะที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย
หรือว่าไม่ใช่ทางอะไรแบบนี้
เช่นสมมุติว่าเราพูดไม่เป็นลองลองฝึกพูดสิ

เราทำคือเราทำอะไรไม่เป็นเราลองข้ามข้อจำกัด
ทำในสิ่งข้ามข้อจำกัดเดี๋ยวขอ mark ไว้เลยข้ามข้อจำ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นวิธีคิดของผู้นำถูกไหมอา
เพราะถ้าพูดตามเราบอกเราทำได้แค่นี้แหละ
คนที่บอกว่าเนี่ยอันนี้หนูทำไม่ได้ก็ทำได้เท่านี้
อันนี้มันมันจะเป็นวิธีคิดที่เรามันไม่สามารถจะข้ามผ่านไปได้

ใช่และผู้นำรวยทุกคนอันนี้ข้อนี้
วิธีคิดสร้างความแตกต่างเรียนทักษะใหม่ๆเป็นวิธีคิดของผู้นำ

ข้อที่สองข้อที่สองนะครับ
มันต้องสนุกกับงานมากกว่าสนุกกับการใช้เงิน

ยากจังเลยพี่เพชร เดี๋ยวมัน

คือไอ้คนที่แบบไอ้ยุ่งจนแบบ

ใช่จริงสร้างนิสัยให้ตัวเองเป็นแบบนี้
มันฟังดูมันแย่นะว่าชีวิตมันมันแบบ
ดูเหมือนแบบทำงานหนักมาเพื่ออะไรอะ แต่

คือพูดง่ายๆพอพอเขาเจองานที่เขาทำ
แล้วมันโดนเขาเรียกงานมันโดนเนี่ย

แต่ แต่คือหมายถึงว่ามันสนุกมากอย่างนี้หรอคะ?

แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีบางคนเลือกไม่ได้อะพี่แพทย์

มันไม่มีนะเราจบมาปั๊บได้งานที่ใช่ไม่มีหรอก

งานแรกเป็นงานที่แบบเหมือนผู้ใช้แรงงาน

ก็คือมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอคะ?

ไม่มีหรอกคือทำงานจนแล้วเป็นผู้บริหารขึ้นมา

เวลาเขาต้องการเขาต้องการ skill ที่แตกต่างอา

โอ้โห ฟังแล้วเจ็บปวดนะ

ปัจจัยที่สามเนี่ยต้องเป็นคนชอบเดินทาง
แบบติดดินวงเล็บแบบติดดิน
พวกเดินทางแบบ คือกึ่งกึ่งอะไปไปพักในที่เช่นแบบ Backpacker อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไปพักโฮสเทลไปคือไปดูอะไรใหม่ๆ

เพราะจริงไอ้ของติดดินเนี่ยมันคือโอกาส

คุณจะไปแข่งกับ Hermes เหรอคุณจะไปแข่ง Starbucks
ไม่ได้ มันต้องไปหาไอ้สิ่งที่มัน

ถูกต้องแล้วแล้วอย่างนี้การเดินทางแบบติดดิน

เดี๋ยวนี้กูจะไปญี่ปุ่นใช้เงินไม่กี่เท่าไหร่

ไม่ต้องไปพักแบบโหโรงแรมแบบหรูหลาอะไร
คุณให้คุณไปเช่าแชร์
เออ ลองอะไรแปลกๆ มันจะได้เห็นโอกาส
อย่างที่บอกไงถูกนะเช่าแคปซูลก็ได้
ไปดูว่าเฮ้ยมันนอนเออนอนในไอ้ที่จำกัด

คือหลายอย่างพวกนี้เราเปิดโอกาสและมอง

ปัจจัยนี้สำคัญนะต้องเริ่มลงทุนในอายุยังน้อย

จริงการเป็นนักสะสมอะไรก็ตามเนี่ย

การจะสะสมอะไรก็ตามเราต้องสร้างความรู้

พระสะสมเหรียญสะสมอะไรมันจะเริ่มสร้างความรู้
เพราะถ้าไม่รู้สะสมไปมั่วมันไม่ได้มูลค่า

ต่อไปคุณจะเก่งอสังหาคุณจะมาเก่งหุ้นอย่างนี้
กัน เป็นพื้นฐานสร้างเสริมลักษณะนิสัยขึ้นมา
ต้องรู้ที่อันไหนอันไหนเป็นสินทรัพย์ที่เก็บแล้วราคาขึ้นราคาลง
พอคุณมาสู่ยกอย่างมาสู่ตลาดหุ้นอย่างนี้
มันก็จะเข้าใจว่าอ๋อหุ้นตัวนี้ถือเฉยก็รวย

เกือบเกือบทุกตัว อ๋อเกือบทุกตัวเกือบทุกตัวนะโอเค
เกือบทุกตัวที่รายย่อยไม่ค่อยถือ
ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ชอบเล่นหุ้นปั่นอยากอยากรวยเร็วไง ใช่
แต่ถ้าเรามองอีกข้างหนึ่งเราบอกเราอยากถือตัวนี้

จริงบริษัทพวกนี้เป็นหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งทุกตัวนะ

เอาที่รอบตัวเราแต่จังหวะต้องซื้อให้ถูกนะ

ค้าปีกอะไรคือผู้นั้นทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเรา
จะขึ้นอีเมลอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ติดต่อมาถามอะไรไหมคะ?

ข้อต่อไปหลังจากที่เราต้องเรียนรู้การลงทุนแต่อายุยังน้อยแล้ว
ข้อที่ห้าเนี่ยต้องเรียนทักษะการทำเงินออนไลน์ให้เป็น
เพราะออนไลน์เป็นที่เดียวที่ออกแรงน้อยได้เงินเยอะ
คือเราเห็นบางทีแบบโหธุรกิจทำเป็นร้อยล้านทำอยู่คนเดียว

ที่เหลือก็ส่งของแพ็คกง packing อะไร
ถามว่าเฮ้ยมันเปิดร้านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเสียค่าเช่า

หลายคนบอกเฮ้ยผมไม่ไอทีเฮ้ยไม่ไอทีมันไม่เกี่ยวอะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้ มันอยู่บนมือถือแล้ว ทุกวันนี้มันเรียนรู้ได้แล้ว
วิธี การ ใช่ มันคือแบบเฮ้ยเราพยายามที่จะเรียนรู้ตรงนี้เปล่าถ้าพย

เพราะออนไลน์เนี่ยมันเปิดให้คนรุ่นใหม่
นะครับแล้วนั่นเนี่ยเป็นยุคที่ต้องต้องจริงจังแล้ว ออนไลน์นะครับอืม

คือทักษะตรงนี้สำคัญปัจจัยที่เจ็ดเนี่ยคุณต้องขายของให้เป็น
อย่างน้อยขายตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ขายตัวนะขายตัวเองขายตัวเองขายตัวเองคืออะไร คือเราต้องรู้จุด จุดเด่นก่อนว่าตัวเองเนี่ย

มันไม่ง่ายนะพี่แพทย์บางคนยังหาตัวเองไม่เจอก็มี
บางคนเขาก็บอกเลยว่าขายของไม่ได้จริงคือมันไม่ใช่ทางจริงอะ

ใช่ฝึกได้พี่ก็ฝึกพี่ฝึกขายขายตรงเนี่ยมหา

ฝึกเพราะอะไรเพราะฝึกเราเราอยากฝึกไงเราเราอยากลอง
พวกนี้ทุกอย่างมันเป็นทักษะที่มันฝึกได้
พอฝึกปั๊บมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆตอนแรกยากแน่นอน
เหมือนเราต้องข้ามขีดจำกัดไอ้ที่ทำไม่ได้จริงทำได้
กลับไปข้อหนึ่งนะข้ามขีดจำกัดโอเคและข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อที่เจ็ดเนี่ยสร้างปมชีวิตโอ้โหหลายคนอะไรคือปมชีวิต
เดี๋ยวคือชีวิตมีปมอย่างนี้เหรอคะคนไม่อยากมีนะ
ปมชีวิตมันสร้างความแบบความต่อสู้
คืออย่างนี้ชีวิตสบายมันไม่ได้สร้างคนที่ประสบความสำเร็จ

สังเกตไหมทุกคนที่มีชีวิตหนักผ่านความล้มเหลวอะไรต่างๆเนี่ย
มันมันเป็นคนที่จะพูดง่ายประสบความสำเร็จ
คือเรียกได้ว่าต้องล้มก่อนถึงจะลุกได้แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนั้นเหรอคะ
แรงอัดแรงกดดันความล้มเหลวเป็นเป็นสิ่งที่สร้างความสำเร็จในยุคนี้
โอ้โหยุคนี้นี่ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
เราเข้ามาสู่ยุคดิจิทัลแบบนี้แล้ว
ว่าทุกอย่างมันจะง่ายลื่นปลื๊ดเหมือนสไลด์มือถือ
แต่ว่าฟังเจ็ดปัจจัยมีแค่เจ็ดปัจจัยเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าคือฟังแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคืออยากจะมีเงินล้านก็ต้องพยายามด้วยตัวเองด้วย
เพราะว่าเศรษฐีไม่ได้เป็นกันได้ด้วยโชคด้วยชะตา
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความพยายามการศึกษาการเรียนรู้ของเรา

ข้ามขีดจำกัดของตัวเองอย่าจำกัดว่าเราทำอะไรได้แค่ไหน

แรงบันดาลใจสุดยอดตอนนี้พุ่งไปตั้งไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้ว

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฝากไว้นะคะเจ็ดนิสัยสร้างเงินล้าน
ก่อนอายุ สามสิบ แต่ว่าถ้าใครจะ สามสิบ หรือเลย สามสิบ แล้ว

วันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มากนะคะขอบคุณค่ะ